คุณผู้ชมฮะมาดูอีกเหตุหนึ่งฮะนี่เป็นพาดหัวอยู่ด้านหลังเลย
กระบะมักง่ายทำเก้าอี้หล่น
เพราะว่าเป็นกระบะที่บรรทุกสิ่งของมา
แต่อาจจะมัดอาจจะอะไรไม่ดีนะฮะเก้าอี้หล่นลงมา
แล้วคุณดูจังหวะที่รถจักรยานยนต์ขับตามมา
มันเกิดอะไรขึ้นจนรถจักรยานยนต์เกือบโดนรถบรรทุกทับศีรษะ
นี่ดูจังหวะนี้ โอ้โห อ่าเนี่ยฮะคุณผู้ชมฮะ
คลิปนี้ดูให้ดี กระบะคันนี้ขนของเก้าอี้ปลิวลงมา เอออุ้ย

หัวมอเตอร์ไซค์เนี่ยเกือบเข้าไปอยู่ใต้รถใหญ่แล้ว

แต่ท้ายสุดมอเตอร์ไซค์เขาเจ็บหนักเหมือนกันนะคุณนะ
เหรอ เขาเจ็บหนักนะฮะ
นี่ครับเป็นเหตุการณ์ที่คนในโลกโซเชียลเอามาแชร์กันนะฮะ
เราจะเห็นเหตุการณ์ประทึกเลยวินาทีชีวิตจริงเลยนะฮะ
รถมอเตอร์ไซค์คนขับเนี่ยเกือบจะโดนล้อรถเทลเลอร์เหยียบศีรษะแล้ว
ก่อนที่คนขี่รถมอเตอร์ไซค์จะลุกขึ้นนั่งแบบงง
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะเหตุการณ์มันเร็วเหลือเกินนะครับ
จากนั้นพลเมืองดีเจ้าของกล้องหน้ารถคันที่ถ่ายไว้ได้เนี่ย

เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เองนะฮะตอนบ่ายสามโมง
บนถนนราชพฤกษ์ก่อนข้ามสะพานบางแวกซอยจรรย์สิบสาม
่งหน้าไปทางตลิ่งชันกรุงเทพนะครับ
จากคลิปก็อย่างที่เห็นชัดเลย
ว่ารถกระบะขนของมาเยอะและคงผูกมาไม่ดี

ทีนี้ทีมข่าวของเราได้มีโอกาสที่จะสัมภาษณ์ผู้บาดเจ็บคุณ

นี่ฮะ คุณดูที่เขาเจ็บหนักเนี่ย
เพราะว่าข้อเท้าของเขากระดูกมันหักเลยนะ

และทีนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ
คนที่รับบาดเจ็บคือนายปียพงศ์ทำดีอายุ สามสิบสาม ปีนะฮะ
บอกกับทีมข่าวบอกว่าตอนนี้โอ้โหผมเจ็บหนักเลย
หมอให้ดูอาการอีก๑๒สัปดาห์
เพื่อประเมินอาการว่าจะต้องผ่าหรือไม่นะครับ

แล้วก็ฝากขอบคุณพลเมืองดีเจ้าของคลิปกล้องหน้ารถด้วย

แล้วก็เก็บคลิปนี้ไว้เป็นหลักฐานในการแจ้งความนะครับ
นอกจากนี้คุณปียพงศ์ก็ยังประกาศให้รางวัล ห้าพัน บาท
สำหรับผู้ให้เบาะแสรถกระบะคันต้นเหตุด้วย

เห็นป้ายทะเบียนรถกระบะไม่ชัดเจนเท่าไหร่นักนะครับ
ตำรวจยังไม่สามารถตามรถกระบะคันนี้ได้
และถ้าเจอตัวคนขับรถกระบะนะ

โอ้โหเอาเชือกผูกของหลังรถเนี่ยมันยากนักหรือไง

จนทำให้เขาต้องได้รับบาดเจ็บสาหัส
และเกือบถูกรถเทลเลอร์ทับหัวตายแบบ
ออกมาพอดีเลยก็เด้งพื้นใส่หน้าผมเลย
ไม่มีความรับผิดชอบอะไรเลย อืม
คือประมาททำให้ผมเดือดร้อนอะไร

ไม่อยากดำเนินคดีความร้ายแรง

มารับผิดชอบเยียวยาค่ารักษากันดีกว่า
เพราะอย่างน้อยเขาก็ต้องนอนโรงพยาบาลถึงสองสัปดาห์

ไม่มีประกันสังคมไม่มีประกันชีวิตที่ไหน

คุณควรจะรับผิดชอบกับสิ่งที่คุณทำด้วย

เรื่องของการขนของท้ายรถกระบะแบบนี้นะ